ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
ที่มีผู้ชายคนนึงนำมาโพสต์เอาไว้
เป็นคลิปที่มีชายคนนี้ค่ะ
ลักษณะอาการคล้ายถูกผีเข้า
ร้องเสียงดังโวยวายค่ะ

โอ้เนี่ยค่ะร้องไม่เป็นภาษาเลย
ชาวบ้านก็ช่วยกันจับเอาไว้
ในคลิปมีพระกำลังทำพิธีอยู่ด้วยค่ะ
คลิปนี้เพจจริงโพสต์เอาไว้
ในคลิปมีผู้ชายที่มีลักษณะเหมือนถูกผีเข้า

ร้องคำรามเสียงดังต่อต้านการทำพิธีของพระสงฆ์
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยค่ะช่วยกันจับเอาไว้
เพื่อให้การทำพิธีสำเร็จ
ผู้โพสต์เขาขึ้นข้อความว่า
ต้องหมอปลาไหมนี่ไม่ใช่การแสดงนะคะ
มันคือเรื่องจริงพาไปมาห้าวัดแล้ว
ผีไม่ออกนะคะก็ยังคงเข้าอีกเหมือนเดิม
ต้องทำยังไงขนาดพระยังไม่กลัว

ขณะที่มีคนมาแสดงความเห็นจำนวนมากเลยอะ
บางคนเนี่ยนะคะก็มาคอมเมนต์บอกว่าลักษณะผีเข้าแบบนี้เชื่อไหม
พอตำรวจยิงปืนนัดเดียวนะผีออกหายเป็นปลิดทิ้งไปเลย
ชาวเน็ตนะคะก็คอมเมนต์กันไป
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเนี่ยนะคะ
สุดท้ายเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะ
ว่าจะใช้วิธีอะไรทำให้ผีออกได้สำเร็จนะคะ